ล่าสุดนะคะก็ผู้ต้องหาเนี่ยถูกนำตัวไปฝากขังครั้งแรกแล้วแล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวด้วย
โดนแจ้งไปห้าข้อหานักแล้วก็ลักษณะเนี่ยยังคงเครียดอยู่
เขาบอกว่าอดีตภรรยาเขาที่เขาฆ่าเนี่ยมาเข้าฝันเขาด้วย
ถามเขาว่าทำไมต้องฆ่าตายอืมเป็นคำถามด้วยกันกับสังคมแหละครับ
ที่อยากถามว่าทำไมต้องฆ่ากันให้ตายขนาดนั้น ใช่ค่ะ
พนักงานสอบสวนสนพญาไทคุมตัวนายดนุสรนุ่มเจริญหรือว่านายเจ
ผู้ต้องหาคดียิงอดีตภรรยานางสาวปียนุชฉัตรไทยหรือว่าตายจนเสียชีวิต
ภายในคลินิกเสริมความงามในห้างย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษกนะคะ
โดยพนักงานสอบสวนแจ้งไปห้าข้อหาค่ะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะถือเป็นคดีอุกชะกัน
หลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยผู้ต้องหาก็หลบหนีด้วย
และคดีก็ถือว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงค่ะ
นายดานุสรพูดสั้นระหว่างตำรวจคุมตัวนะคะ
บอกว่าขอโทษมันเป็นเรื่องของคนสองคน
ขอโทษสังคมกับสิ่งที่ทำลงไป
เมื่อคืนนี้คืนแรกที่นอนห้องขัง
ตำรวจก็ชี้แจงบอกว่านายดนุสรเองก็มีอาการเครียด
แต่ก็นอนหลับได้รับประทานอาหารได้ตามปกติ
ไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ
ด้านแม่นายดานุสรก็บอกนะคะว่าจากการพูดคุยกับลูกชายเนี่ย

รับว่าทำไปเพราะความหึงหวงรักผู้ตายมาก
ตอนก่อเหตุมันขาดสติแต่ตอนนี้สำนึกผิดแล้ว

และลูกเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนระหว่างที่ถูกขังเนี่ย
ตายซึ่งเป็นอดีตภรรยาที่เขาฆ่ามาเข้าฝัน
แล้วถามเขาว่าทำไมต้องฆ่าตายด้วย
แม่บอกว่าแม่ก็ทำได้แค่บอกลูกชายว่าไม่ต้องคิดมาก
ก้มหน้ารับโทษยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ
ทั้งตัวแม่เองแล้วก็ลูกชายก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็อยากจะขอโทษฝั่งครอบครัวคนตายด้วยค่ะ
เขาก็บอกเขาบอกว่าแม่ที่เจ๊ทำไปอะ
เจโมโหแล้วเจรักเขามากรักมากจริง
เขาก็บอกแม่ว่าคืนนี้ตายมาหาแค่นั้นเขาบอกฆ่าเขาทำไม
ใช่ก็เลยบอกคือ ก็ไม่ต้องคิดมาก
เราไปดูฝั่งครอบครัวของคนตายกันบ้างคือครอบครัวของตายนะฮะ
ล่าสุดนั้นร่างก็เดินทางไปถึงบ้านเกิดที่จังหวัดตากแล้ว
แน่นอนครับทุกคนทำใจไม่ได้โศกเศร้าเสียใจ
รอรับร่างไร้วิญญาณของตาย
นะไปประกอบพิธีที่บ้านเนี่ยครับนะฮะ
เป็นจังหวะที่ลงศพที่บรรทุกร่างของตายเดินทางไปถึงพอดี
ญาติพี่น้องก็รอรับร่างของนางสาวปียนุชชัดไทย
กลับถึงบ้านเกิดที่อำเภอสามเงาที่
มีพ่อของผู้ตายครับจุดทูปเชิญดวงวิญญาณของลูกสาว
ทำกลางความโศกเศร้าเนี่ยฮะแล้วก็มีการ
เปิดโลงดูหน้ากันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปิดแล้วก็นำไปตั้ง
บำเพ็ญกุศลนะแล้วก็มีญาติพี่น้องไป รอรับศพ จำนวนมาก
ทีเดียว แม่ของตายเองบอกว่าสิ่งที่อยากจะบอกลูกสาวคือว่า
ไม่ต้องห่วงลูกนะ ตากับยายจะเลี้ยงดูให้ดีที่สุด จะส่งเสีย
ให้เรียนสูงที่สุดและมีงานทำพร้อมบอกว่าอยากจะขอวอนไป
ยังหน่วยงานภาครัฐช่วยเหลือเงินชาปนกิจศพลูกสาวหน่อย
เพราะจริงแล้วเนี่ยที่บ้านเองก็ฐานะยากจนนะส่วนที่เหลือ
ถ้าเกิดว่ามีเงินเหลือจากการทำศพแล้วก็จะเก็บเป็นทุน
ให้กับหลานเพราะว่าตอนนี้ถือว่ากำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่
นะพ่อติดคุกแม่ก็เสียชีวิตเอาไว้ศึกษาแล้วก็เรียนกัน

เวลาได้สิบปีที่แล้วแม่ยังจะให้คบกันอยู่ไหม ความรู้สึกแม่คิดอยากจะให้อภัยมันไหม ไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ให้อภัย แม่ก็ยืนยันว่าไม่ให้อภัยไม่ต้องมาขอ
เข้ามาเนอะไม่อยากเห็นหน้านะครับส่วนเช้าวันนี้ที่บ้าน
งานนะก็มีชาวบ้านมีเพื่อนไปร่วมกันช่วยงานแล้วก็ไป
บริจาคเงินช่วยเหลือในการจัดงานศพให้กับตายด้วยบาง
คนก็มีการเอาข้าวสารอะไรมาร่วมทำบุญเพราะว่าครอบครัว
ของตายเองก็ยากจนนะครับทางด้านนายวีระฉัดไทยซึ่งเป็น
พ่อของตายเองก็บอกว่ารักลูกสาวคนนี้มากลูกสาวเนี่ยเป็น
นิสัยดีไม่เคยเกเรไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจไม่
เคยด่าว่าหรือทุบตีลูกเลยเสียใจมากที่เกิดเหตุแบบนี้
กับลูกสาวตอนนี้ทำใจไม่ได้อยากจะบอกลูกว่าไม่ต้อง
ห่วงไม่ต้องห่วงลูกนะฮะตากับยายจะดูแลหลานอย่างดี
ที่สุดถึงแม้ว่ายายจะป่วยเป็นมะเร็งต้องไปหาหมอทุก
เดือนก็ตาม ตอนเราเข้าโรงผมจุดธูปบอก ถึงบ้านแล้วนะลูก ยังจะไม่ยอมเข้า ก็เลยว่า
ไม่ต้องห่วงใครแล้วลูกลูกพอจะดูแลให้ผมไปดีนะลูก ภาระทุกอย่างไม่ต้องห่วงลูกไปสบายแล้ว ลูก ไอ้ตาพอเลี้ยงได้
กัดฟันกินเกลือก็ต้องเลี้ยง คนที่อยู่ก็ต้องสู้กัน